แก๊งคอร์เซนเตอร์ ก็มีคนตกเป็นเหยื่อคราวนี้ศูนย์ไปสี่ล้านกว่านะฮะ
คือไม่น่าเชื่อนะฮะต้องเตือนกันจริงนะครับว่าอย่าไปเชื่อเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ก็มีคนหลงเชื่อจนได้ ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อนัทรัศมีน้ำแข็ง โพสต์รูป
เป็น ลักษณะของสลิปโอนเงินจำนวนนึงนี่ ฮะแล้วก็มีข้อความบอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องนี้กับคนในครอบครัว ค่ะ
ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินศูนย์เสียไปถึงสี่ล้าน ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ยิ่งใหญ่มาก อืม
สี่ล้านกว่านะครับท่านผู้ชมครับ แล้วผู้ที่ตกเป็นเหยื่อล่าสุด เยอะมากนะคะ
อาศัยอยู่ที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ล่าสุด
ลุงชัยรัฐแกไปแจ้งความที่สพวิเชียนบุรีแล้ว
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นล่ะลุงสี่ล้านเนี่ยโอนให้แก๊งคอร์เซนเตอร์
คือลุงชัยรัฐบอกว่าเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
มีโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ของแกแล้วเป็นเสียงผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเป็นตำรวจสพเมืองกระบี่
บอกว่าที่สุรกากรกะบี่เนี่ย มีการจับกระบวนการขนของเถื่อนหนีภาษี
แล้วก็ฟอกเงิน มูลค่าทั้งหมดที่จับได้เนี่ยยี่สิบสี่ล้านบาท
แล้วไอ้ขบวนการนี้มันซัดทอดว่าลุงชัยรัฐเนี่ย
แกอยู่ร่วมขบวนการนะ บอกชื่อชายรัฐนามสกุลนี้แบบนี้บอกถูกหมดเลย
จากนั้นก็บอกให้ลุงชายรัฐเนี่ยเอางี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาคุยกันดีกว่า
จะได้คุยรายละเอียดกัน ระหว่างการสนทนาลุงชัยรัฐบอกว่าผู้หญิงคนนี้
ที่บอกว่าเป็นตำรวจสพเมืองกะบี่เนี่ยพูดกดดันทุกอย่าง
บอกว่ามีหลักฐานแบบนั้นมีหลักฐานแบบนี้ว่าแกรู้เห็นในกระบวนการแบบนั้นแบบนี้
ตอนนั้นแกบอกแกกลัวแล้วก็เครียดมาก เลยไม่กล้าบอกใครไม่กล้าปรึกษาใคร
นี่เห็นไหมฮะ ที่คุยไลน์เนี่ยครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่ add ไลน์ไปแล้ว
ต่อมา แก๊งคอร์เซนเตอร์ที่คุยด้วย ก็เสนอให้ลุงชัยรัฐบอกอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าจะให้จบคดีแล้วก็เคลียร์คดีนะไม่มีความผิดนะ
ต้องส่งเงินมาให้ตรวจสอบลุงชัยรัฐแกโอนเงินให้หมดเลยนะฮะ
บัญชีนะคุณอรัชพร สี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่สิบแปดบาท
นี่ไงโอนไปเนี่ยโอ้โห แกโอนไปให้มันตรวจสอบมันเลย
รอบแรกเกือบสองล้านหกหมื่นแสนนึงอีกเกือบสองล้าน อีก ห้าหมื่นอีกแสนนึงเยอะมาก ดู สิ
แล้วชื่อบัญชีแต่ละบัญชีที่โอนไปเนี่ย กระจัดกระจายหมดเลยค่ะ
เห็นไหมฮะใครที่ไม่ได้เป็นชื่อนี้หรือว่าไปเปิดบัญชีม้าให้เขาอะไรยังไงเนี่ย

ไว้ด้วยนะครับ คือลุงชัยรัฐยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยไม่อยากถูกจับพวกฟอกเงินขนของเถื่อนหนีภาษีก็เลยหลงเชื่อโอนเงินไปให้

แบบให้เราเก็บกฎอยู่ในที่เดียวไม่ต้องไปไหน
แล้วรู้ตอนไหนครับว่าโดนหลอก
ที่แชทมันหายครับ ติดต่อไม่ได้ นี่ไงที่ลุงแกบอกอะ

คือเขาโทรมาสิบเจ็ดมิถุนายนสิบแปดมิถุนายนเนี่ย
วันเดียวนี่โอนหมดเลยนะฮะ สี่บัญชี แต่พอโอนไปรอบสุดท้ายเนี่ย ค่ะ โอ้โห
ไลน์ถูกบล็อกข้อความแชทหายติดต่อไม่ได้ นั่นไง
บอกตอนนั้นเข่าสุดแทบเป็นลม เงินจำนวนนี้เพิ่งกู้มาจากโรงงานน้ำตาลนะฮะ
เพื่อเอาไปซื้อรถตัดอ้อยนะฮะเพื่อทำมาหากิน
ไม่ใช่เงินเก็บนะนี่เงินไปกู้มาจะมาซื้อรถตัดอ้อย
ลูกชายของลุงชัยรัฐก็คือคุณนัทธพงศ์นะฮะคนที่โพสต์บอกเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์เนี่ย
และได้รับการอนุมัติมาเมื่อสิบหกมิถุนายนนะ

พ่อก็ไปรับเช็คที่โรงงานพร้อมกับคนอื่นนะ
แล้วก็เอาเช็คไปเข้าบัญชีแบงค์

มีคนโทรมาก็คือแก๊งคอร์เซนเตอร์

เนี่ยพอได้เช็คมาก็เหมือนกับวันเดียวก็วันรุ่งขึ้นเงินก็เข้า

เป็นความโชคร้ายของลุงแกจริง
เข้ามาช่วย อ่าตำรวจก็ทำได้แค่
อายัดบัญชีตามที่โอนไปให้ติดต่อกับทางแบงค์
แต่ก็ไม่รู้ป่านนี้มันเอาเงินบอกไปหมดหรือยังนะครับ
ก็ต้องไล่สืบสวนต่อต้องเตือนกันไว้จริงนะฮะ

บางคนบางทีอาจจะไม่ได้ดูข่าวจริงไม่รู้เรื่องนี้

ก็ต้องฝากลูกฝากหลานฝากทุกคนช่วยกันไปกระจายไปประชาสัมพันธ์กันด้วยเนาะว่า
คือถ้าเจ้าหน้าที่เขาจะโอนเขาจะตรวจสอบบัญชีของเราจริงเนี่ย
ถ้าเข้าข่ายว่าจะผิดกฎหมายเนี่ยเขาประสานแบงค์แล้วเขาตรวจสอบเลย

เขาไม่ต้องให้เราเนี่ยโอนเงินไปให้เขาเพื่อให้เขาตรวจสอบหรอก
เขาตรวจสอบไม่ได้นะคะโอนเงินไปตรวจสอบยังไงให้กดเงินมาตรวจสอบเนี่ยเหรอคะ

ช่วงนี้โทรเข้ามาบ่อยไม่ใช่แค่ผมนะคนใกล้ตัวคนใกล้เพื่อนเนี่ยเจอกันแบบ
โทรมาแล้วบอกโทรมาจากกศธช.
เดี๋ยวภายในสองชั่วโมงหมายเลขมือถือของคุณจะถูกตัดนะ
ถ้าไม่อยากถูกตัดคุณรีบติดต่อมาที่กฎนี้กฎนี้กฎนี้อะไรของมันเนี่ย

กศธชเขาไม่มีหน้าที่มาตัดมือถือภายในสองชั่วโมง

นี่นี่เอ้าเดี๋ยวต้องจัดการนะคะ